ครับเมื่อวานนี้หลังจากที่ไทยรัฐนิวโชว์
เรานำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของน้องเด็กนักเรียนนะ
ผู้ปกครองด้วยคุณครูด้วยของโรงเรียนบ้านโนนทองบ้านโพนทอง
อยู่ที่ตำบลโนนประดูกอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
หมู่บ้านกับโรงเรียนเนี่ยต้องข้ามถนนสี่เลนอย่างนี้ฮะ

เด็กต้องข้ามกันแบบนี้ทุกเช้าเย็น
ถูกต้องฮะวันละสองรอบเอาชีวิตไปเสี่ยง

คุณครูก็เสี่ยงนะครับคุณครูก็เป็นห่วงเด็ก
ก็ต้องมาคอยโบกรถให้นะครับ
แบบนี้เช้าเย็นวันละสองรอบนะฮะ
ไม่รวมพ่อแม่ผู้ปกครองที่มารับมาส่งด้วยนะครับ

ทางโรงเรียนบอกว่าแหมถ้ามีสะพานลอยก็ดี
เนาะล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
แม้ว่าขณะนี้จะยังไม่มีสะพานลอย
แต่อนาคตเดี๋ยวน่าจะมีแล้วล่ะ
เพราะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ได้รับทราบปัญหาของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง

เดี๋ยวจะจัดการดำเนินการเรื่องการสร้างสะพานลอยให้
เอาฟังทางผู้ปกครองของน้องหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

จะส่งหลานไปโรงเรียน กลัวที่กลับออกมาอีกลำบากมากเลยค่ะอยากได้สะพานลอยล่ะเพราะว่ามันจะได้สะดวกมากขึ้นสำหรับนักเรียน เราถามเรื่องของสะพานลอยเนี่ยนะฮะนี่

แต่ภาพมุมสูงจะชัดนะว่ามันอันตรายเวลาข้ามถนน

หลวงเข้ามาคอยโบกให้โอ้โหถ้าวันไหนไม่มีตำรวจมาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย
ฟิวเลยนะ คือแบบกว่าจะข้ามกันได้เนี่ย วันนี้ทางสจนะครับ ใช่
คุณสิริพิพัฒน์ประจิตบอกว่าตอนนี้นำเสนอโครงการ
ขอสะพานลอยให้กับประชาชนใช้ข้ามระหว่างหมู่บ้านกับโรงเรียนแล้วนะฮะ
เสนอไปยังแขวงทางหลวงจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งตอนนี้สะพานลอยจะข้ามตรงนี้เนี่ยบรรจุในแผนก่อสร้างให้แล้ว
แต่เป็นแผนก่อสร้างที่ต้องใช้งบประมาณของปี สองพัน
หกสิบหก อืม
ปีหน้าหกหกแล้วใช่ไหมคุณเขียนมาสอน เอาเหรอฮะ ยังสิ ปีหน้า
ปีหน้าหกห้าเหรอ ก็ต้องรอไปอีกอะ
ผมก็ตกปีอุตส่าห์ดีใจ
อยากให้สร้างเร็วใช่ไหม เขาจะเลื่อนเขาจะเลื่อนงบมาหน่อยได้ไหม
ได้ฮะแต่ว่าคือขึ้นอยู่กับงบประมาณของแขวงทางหลวงจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งตอนนี้บรรจุในแผนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
คุณผู้ชมบอกโอ๊ยนานจังเลย
ผมก็นึกว่าหกหกปีหน้า ปีหน้าหกห้าใช่ไหม
ปีหน้าหกห้าเองอะ เอาเป็นว่าสสในพื้นที่นะฮะ
คุณ โกศลปัธมะสสเขตห้าของนครราชศรีมาจากเพื่อไทยนะครับ
หรือว่าทางท่านนายอำเภอศรีดาในอำเภอกนิษฐีสุนทรเกต
นะฮะท่านก็มาประชุมร่วมกันแล้วกับตำรวจสภศรีดาด้วย
ระหว่างนี้รอสะพานรอยเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูให้ทุกวัน
จะได้มีความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับน้องแล้วก็คุณครูนะฮะ